ว่ามีเงินเข้ามาจากขบวนการที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ซึ่งถ้าจำได้เมื่อไม่นานมานี้คุณสันทนะ

ก็ออกมาโยงใยเรื่องว่ามันมีกลุ่มคนที่ชื่อเอดดี้
บอกว่าอาจจะไปมีเอี่ยวกับคนที่ทำลอตเตอรี่ออนไลน์ อืม

ทนายความของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าคุณน็อต
ก็มาพบกับนายพงศธรอินอำนวยผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติด
มอบหลักฐานเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน สามสิบเก้า รายการ
โดยสิบโมงห้าสิบค่ะทนายความคุณน็อต
ก็มาด้วยท่าทางที่ค่อนข้างเร่งรีบ
แล้วก็เดินอ้อมหลังสื่อมวลชนตรงเข้าไปที่ศูนย์คดียาเสพติดเลย

ด้านนางพิชยาธารากรสันติโคศกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
เส้นทางการเงินสามสิบเก้าเส้นทางนี้เนี่ย
ตรวจพบจากการสืบสวนสอบสวนว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีของ
คุณน็อตและผู้เกี่ยวข้อง
ตอนนี้อยู่ระหว่างพนักงานสอบสวนดำเนินการต่อ
รายละเอียดขอให้เป็นความลับในสำนวนไว้ก่อน
ส่วนเงิน ห้าสิบสาม ล้านบาทที่เป็นต้นเรื่องเลย

ต้องดูว่ามีความสอดคล้องกับคำให้การของคุณน็อต

ส่วนเงินจะมาจากการทำธุรกิจอะไร

และก่อนหน้านี้มีการเรียกกลุ่มธุรกิจอีกเจ็ดบัญชี
ที่มีการโอนเงินเข้ามาให้คุณน็อตตรวจสอบแล้วเหมือนกัน
โดยตอนนี้มีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสองคนค่ะ
เพราะว่าไม่มาให้การตามหมายเรียก
ส่วนก่อนหน้านี้ที่คุณน็อตมีการให้การว่ากู้ยืมเงินมา
คนที่ให้กู้ยืมตอนนี้ยังไม่ได้มีการเรียกสอบปากคำนะคะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีการแถลงความคืบหน้าคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกรณีที่คุณน็อตเดินทางไปต่างประเทศ

ตอนนี้คุณน็อตอยู่ในฐานะพยานนะคะ
เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เดินทางเข้าออกประเทศได้ตามปกติค่ะ ครับ
ส่วนประเด็นที่คุณน็อตไปถ่ายรูปคู่กับบุคคล
ที่มีอดีตเกี่ยวข้องกับการพนันต่างเนี่ย
แต่ถ้ามันมีพยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องทางคดี
อันนั้นแหละถึงจะต้องมีการเชิญตัวมาให้การ
หลังจากนั้นทนายความของคุณน็อตก็ออกมาเปิดเผยว่า

ส่วนใหญ่เป็นของในทุนที่เข้ามาร่วมลงทุน

เป็นเงินเข้าออกบัญชีของคุณน็อตเอง
แต่เป็นเงินก้อนใหญ่ก็เลยต้องมาชี้แจง
ส่วนเรื่องความกังวลว่าจะมีรายชื่อไหน
สามสิบเก้ารายการเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาไหม
ทนายความคุณน็อตก็บอกว่าไม่มีค่ะ

บอกว่ามีผู้ชายสองคนนะคะออกมาจากศูนย์คดียาเสพติด
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะใช่คุณอัฐการหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ชื่อออสมาเป็นพยานเฉย

แจ้งสองข้อกล่าวหากับนายอัฐการ
หลังจากที่เข้ามอบตัวคือข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
และร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์
ซึ่งเบื้องต้นนายอัฐการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ยอมรับนะคะว่ารู้จักกับคุณน็อต
แล้วก็ขอยื่นเอกสารชี้แจง
แล้วก็มีการประกันตัวไปห้าแสนบาท
กำหนดเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
ก็เดี๋ยวเราฟังคุณน็อตเขาชี้แจงอีกทีก็แล้วกันนะฮะ ครับใช่ค่ะ